เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำนะของที่พัก
แล้วตอนที่ไปเจอก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง

ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับตำรวจสภเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีนะครับ
รับแจ้งบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งต่างชาตินะครับเสียชีวิตอยู่ภายในห้องน้ำของที่พักแห่งหนึ่งครับ
ไปตรวจสอบก็ที่เกิดเหตุก็เป็นบ้านเดียวนะครับมีรั้วรอบขอบชิดครับ
อยู่ในซอยบ้านแม่น้ำที่อำเภอกเกาะสมุยนะครับ ในห้องน้ำไปเจอร่างของผู้ชายคนนี้อายุหกสิบห้าปีแล้วครับ
ตามร่างกายไม่เจอบาดแผลอื่นนะครับในห้องพักไม่เจอร่องรอยหรือค้นทรัพย์สิน
แล้วก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงครับ
คุณสุวิมลแสนทงชัยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับเป็นลูกเลี้ยงของผู้ตายบอกว่า
ตนเนี่ยกลับจากส่งลูกไปโรงเรียนครับแวะมาหานายโทมัสนั้นบ้านปิดอยู่ผิดสังเกตครับ
จึงมองลอดหน้าต่างเข้าไปเห็นประตูห้องน้ำไม่ได้ปิด
แล้วก็เจอร่างของนายโทมัสเนี่ยนะครับคนสวิตที่เสียชีวิตเนี่ยนอนแน่นิ่งอยู่ครับ
เปิดประตูห้องเข้าไปพบว่าเสียชีวิตแล้วก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบ

กับภรรยาชาวไทยนะครับเบื้องต้นตำรวจก็ต้องเชิญคนในครอบครัวนะครับ